วันนั้นคุณหนุ่มกัญชัยก็พูดในข่าวใส่ไข่นั่นแหละ
ว่าตอนนี้นายนพัฒน์กับใบเฟิร์น

แม่มันดูสิ้นสุดทางเพื่อนแล้ว

ล่าสุดคุณนายนพัฒน์เนี่ยเขาออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่า

ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยไปปรึกษาคุณหนุ่มกัญชัย
ซึ่งผมพยายามทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมชอบเขา

ถามว่าเริ่มชอบตอนไหนผมไม่มั่นใจ
แต่น่าจะหลังจากกลับจากมิลาน

คงคบไปนานดังนั้นผมคงอยู่นิ่งไม่ได้
คงต้องพูดกับพี่หนุ่มกัญชัยก็รับทราบมาตลอดนั่นแหละนะฮะ

พี่หนุ่มแป๊บนึงนะ มาแล้วพี่หนุ่มมา พี่หนุ่ม เอาละคุณหนุ่มกัญชัยเชิญ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ยังไงคะ อะ ที่ปรึกษา เป็นที่ ปรึกษาความรักเขาเป็นไงบ้างฮะ
นี่สารแหนมากเลยเนี่ยโทรเข้ามาเนี่ย
นี่เราเปิดเสียงสุดเลยใช่ไหมคะ ใช่ใช่เปิดแล้วค่ะ
ใครบ้างเนี่ยอยู่กับใครบ้างครับเนี่ย อยู่กับพี่มดแล้วก็น้องมิ้นแล้วก็รถเมย์ค่ะแองจี้ด้วยอ๋อ
โอเคแต่มดดำน่าจะสารแหน่มากนะ
ทำไมอะ เหรอ ถ้าฉันสารแหนมากอย่างเธอคงจะยิ่งกว่าสเต็ปอีกของส คิดถึง
ไปใช้สมองคิด เอา หนุ่ม เออ นะ อะ โทร โทรทำไม โทรทำไมเนี่ย โทรทำไมเนี่ย ไม่จะ ถามพี่ว่า ปกติเนี่ยคือจริงๆน้องนายเขาปรึกษาพี่มานานแล้วถูกไหมเออ

หัวเราะ หัวเราะหัวเราะเนี่ย อยากอยากรู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่
ครั้งแรกแบบเมื่อไหร่เหรอคะ
ก็ประมาณหนึ่งเขาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็ก็เมียก็คุยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม น้องบอกตั้งแต่แรกเลยไหมเพราะว่าเห็นน้องเขาบอกเนี่ย

ก็พอจะรู้ก็พอจะรู้มามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าก็คุยนายก็คุยด้วยอะไรเงี้ยก็บอกอะไรเงี้ยฮะ เขาบอกคุณหนุ่มกัญ

ว่าแบบเออหนึ่งสองสามสี่มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออพี่ ก็แค่แบบเออรับฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยหลักๆมันก็อยู่ที่ตัวของของของนายเอง อื ม
คือต้องบอกก่อนว่านายเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักมาก
แล้วพี่ก็เชื่อว่า ในในช่วงเวลาของของความเป็นเพื่อนเนี่ยนะฮะ
จะมี มันก็จะมีมุมมองหลายๆมุมที่แบบ เขาก็อาจจะแบบไม่กล้าที่จะขยับอะไรมาก
เพราะว่าถ้าขยับไม่ดีเนี่ยความเป็นเพื่อนมันก็จะหายไปถูกป่ะ อืม
ถูกไหมเพราะว่าบางทีแบบคนมันเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็แบบ มันก็จะคือคือพี่พี่เองก็ได้รับฟังในหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ย
ซึ่งแบบมันก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะเนาะที่เขาแบบมาปรึกษาพี่
ซึ่งบางเรื่องพี่อาจจะขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของของของในมุมมองของของของตัวเขา เองสองคนอะไรเงี้ย ค่ะ
แต่ว่ามันก็ถ้าจะให้พูดก็คงจะพูดว่าพี่เองก็ก็ก็ก็พอจะรู้อะว่าเออนายเขาก็มีความรู้สึกที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่เคยพูดกับนายตั้งแต่ก่อนนายที่แบบนายจะไปอิตาลีอะไรอย่างนี้บอก
นาย พี่ว่าพี่อยากให้นายอะแบบ คบกับใบนะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่รู้สึกว่าสองคนนะแบบดูแล้วแบบพี่คือนายก็เหมือนลูกชายพี่อะ เกิดเขา
เป็นเหมือนเขาเป็นลูกชายพี่คนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่ากับหมูเองก็อายุก็เท่าๆพี่นี่แหละแล้วก็
แล้วก็เราก็แบบทำงานเล่นละครอะไรมาด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วพี่ก็เห็นนายมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่หมูท้องจนกระทั่งหมูคลอด
จนกระทั่งวันหนึ่งนายมานั่งออกรายการ ราตรีสโมสรบอก
หมูบอกเออขอให้พี่ซื้อไม้กอล์ฟให้คือมันมันมันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่พี่รู้สึกว่าเออ มันแบบ มันมันมันคุ้นเคยกันอะไรเงี้ย อืมอืม
แล้วก็พี่ก็เลยแบบเออพี่เห็นคู่นี้พี่รู้สึกเออแบบพี่ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
มันมันชุ่มฉ่ำหัวใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เคย บอกเขาแต่เขาก็เคยบอกพี่ว่าแบบลุงหนุ่มเหรอ อืม
คือพี่หนุ่มมันผมก็ก็ก็ตอนนี้ผมแบบยังเป็นแค่ได้แค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
จนกระทั่งวันหนึ่งนายเขากลับมาจากอิตาลีเขาก็เขาก็มาปรึกษาแหละว่าเออแบบมัน พี่หนุ่มมองยังไง
ผมผมรู้สึกผมมีความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกแปลกๆรู้สึกแบบ รู้สึกแบบ เออมัน ก็มีอะไรอย่างเงี้ยเออมากกว่าเพื่อน
สิ้นสุดทาง เพื่อน พิเศษ รู้สึกพิเศษ รู้สึกมากกว่าเพื่อน
ไม่เห็นปรึกษาความรักกับพี่หนุ่มบ้างล่ะเผื่อเขาแนะนำแม่คนดี ไม่ต้องลูกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง แต่แต่พี่
แต่พี่ชอบในสิ่งที่นายสัมภาษณ์ในวันนี้นะ
เพราะพี่รู้สึกว่ามันเป็นการให้เกียรติผู้หญิงที่ดีมากเลยอะไรอย่างนี้
แล้วก็เขาก็แมนมากอะไรอย่างเงี้ยที่ที่พูดมาแบบนั้น
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือจะอะไรก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือก็คือตัวใบเอง
ถูกไหมครับเพราะว่าคือใบแค่เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายพูดแบบนี้คือการให้เกียรติใบมากเลยนะ
ดีมากแล้วก็แล้วก็เอ่อแต่อีกอันหนึ่งที่จะ ฝากไว้ก็ คือเออนางไม่เทวะ
คำพูดของนายในวันนี้ บางครั้งเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่า คาดหวังกับคำตอบของใบเฟิร์นและในวันที่
สามเนี่ยเราจะได้รู้แล้ว รถเมล์กำลังจะพูดว่ามีคนเขียนเข้ามาในคอมเมนต์บอกว่าแบบนี้พูดออกมาแบบนี้แล้วเอ๊ะมันเป็นการกดดันฝ่ายหญิงหรือเปล่า ใช่ใช่คือคือ
จริง ๆ แล้ว อืมอย่าอย่าไปมองแบบนั้นเลยว่า เป็นความกดดันอะไรหรือเปล่า อืม ค่ะ
พี่ก็พี่ก็ค่อนข้างจะจะจะมั่นใจว่า ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้และนายตัดสินใจที่จะพูด
พี่เชื่อว่ามันผ่านกระบวนการในความคิดของตัวเด็กสองคนส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกัน อืม
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะนายไม่พูดหรอกเพราะนายพูดไปแล้วอันนี้เราคิดกันเล่นๆนะคือคือเราเราพี่ไม่ได้ไปชี้ชัดต้องบอกก่อนนะไม่ได้ไปชี้ชัดนะ
พี่มองว่าให้พี่ตั้งข้อสังเกตหรือหรือประเด็นขึ้นมาว่า นายกล้าที่จะพูดแบบนี้ออกมา ก็คือเป็นการให้เกียรติใบสุดท้าย ใบก็ต้องเป็นคนตอบถูกไหม ค่ะอืม
พี่พี่เชื่อว่า เอาง่ายๆคือพี่ว่านายก็คงไม่ไม่ได้ คงพูดออกมาคงไม่คงคิดแล้วว่า คำตอบอะไรออกมาก็ตามแต่มันจะต้องไม่เสียความเป็นเพื่อน

น้องมาเล่าในให้คุณหนุ่มมาเล่าในรายการ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพี่ก็อยากให้ให้ให้ ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะของของตัวของตัวใบด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติเอง เท่านั้นคือคือตอนนี้มันมันไปตามทางของมันละมันมันเป็น มันไปตามแบบเส้นทางของมันละอืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแบบอย่าอย่าไปอย่าไป อย่าไปคิดไปตั้งข้อสังเกตไปแบบโอ๊ยไปกดดันไปอย่าอย่าอย่าไปมองแบบนั้นเลยมอง มองว่าความรักครั้งนี้ของสองคนเนี่ยอืม
โอเคใบอาจจะยังไม่ได้ตอบนะเดี๋ยวรอใบแต่ว่าพี่มองว่าสิ่งที่นายทำอะมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วล่ะมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็
มันก็เป็นมันชอบก็บอกว่าชอบอะเออ กูไม่ได้ มานั่งแบบกักว่าเอ้ยเออผมเอออย่างงุ้นอย่างนี้เออผมก็ยังไม่ไม่ก็คือผมชอบผมก็บอกผมชอบผม นี่คือการให้เกียรติผู้หญิง อืมแล้วไม่ ได้เป็นการกดดันด้วยอ่า อ่า อ่า อืม อืมอืมอืมโอเคอืม
่าโอเคครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป